คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
มีผู้ชายคนนึงคล้ายกับคนสติไม่ดีแล้วก็บุกเข้าไปทำร้ายคนแก่ค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่หน้าบ้านหลังนึง
แล้วก็มีชายสูงวัยยืนอยู่เห็นไหมคะ
อยู่ดีนี่ ใส่เขาก่อนเลยค่ะ ใส่เขาเลย
ชายสูงวัยคนนี้ก็สู้ไงคะ
นี่ค่ะชายสูงวัยเขามีมิดดาบยาวอยู่ในมือเขาก็พยายามจะป้องกันตัวเพราะว่าชายเสื้อสีน้ำเงินอยู่ดีขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วมาใส่เขาก่อนมาทำร้ายเขาก่อนแล้วคล้ายกับคนสติไม่ค่อยดีอย่างเนี้ยค่ะแต่ก็จะมีลูกสาวของผู้เสียหายเขาก็ตะโกนร้องด้วยความตกใจก็พยายามจะมาห้ามนะคะแล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้นสักสาม

เปิดห้องในบ้าน บอกจะมาหาเมียคนในบ้าน คืองงไม่รู้จักเข้ามาได้ยังไงแล้วก็กลายเป็นว่าตบผู้สูงอายุที่บ้านหลังนี้ คือผู้ชายคนนี้มาแวะเวียนอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะแล้วก็จริงๆเขาก็มีผู้หญิงอยู่นะ ก็เลยโทรให้เพื่อนบ้านกับญาติญาเฮ้ย เออ ครับ ติมาช่วยอย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยแหละค่ะ สุดท้ายก็ต้องเตือนภัยกัน แล้วผู้ก่อเหตุวนเวียนมา
ค่ะพี่อุ๋ย มาแบบวนไปเวียนมาอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เคย ทำร้ายร่างกายคนในพื้นที่มาแล้วด้วยก็คือไม่ควรจะจบเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ก็จะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้นำชุมชนในพื้นที่อะไรแบบนี้ค่ะดำเนินการให้จริงจังนะคะไม่อย่างนั้นก็ไม่รู้จะไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้กครับ อืม อืมับบ้านหลังไหนอีกหรือเปล่า ใช่ค่ะ เห็นแล้วก็น่ากลัว